เตรงเตรงเต็งเต็งเต็งเตรงเตรงเต็งเต็งเต็ง
เอ้าอวยพรกันแล้วได้โชคได้ลาบกันไป
เพราะยังมีอีกหลายเรื่องที่จะต้องเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟัง

พอแล้ว นี่จะลำกันทั้งรายการเลย คุณผู้ชมเนี่ยช่วงนี้ผมมีแครอทมาฝากอยากให้คุงไล่กิ่ง จนเตียงมา ไม่ได้พูดเลย เดี๋ยว ทำไมมีแครอทมาฝาก เอาก็จะพาขึ้นดอย
ที่จังหวัดพิศนุโลกคุณผู้ชมครับไปเจอเด็กน้อยตลาดนัดเด็กน้อย
อยากจะให้คุณชิสาและน้องใบตองได้แต่งชุดแบบนี้แล้วไปเต้นกับเขาบ้าง

ดิฉันก็เคยเหมือนกัน ตอนเด็กตอนเด็ก
นี่บรรยากาศน่ารักสนุกสนานครับ
ที่ตลาดนัดเด็กดอยบ้านใหม่ร่องกล้าหมู่ที่สิบตำบลเนินเพิ่ม
อำเภอนครไทยจังหวัดพิศนุโลกนะครับ
บอกเลยว่าจุดนี้อยู่ใจกลางอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า
ที่ใครก็ชื่นชอบที่จะมาท่องเที่ยว
แล้วยิ่งถ้าคุณชื่นชอบการท่องเที่ยวเชิงเกษตรแล้วก็พลาดไม่ได้
เพราะเขามีเทศกาลท่องเที่ยวเชิงเกษตรบ้านร่องกล้าตลาดนัดเด็กดอย
ให้นักท่องเที่ยวนะได้ชมชิมช็อปแบบจุใจเลย

ก็มีผลิตภัณฑ์พืชผลทางการเกษตรมากมายนี่นี่ดูดูมีลูกพลับ
ค่ะ อ๋อ ฉ่ำเลยผักสดก็มี คุณ
ที่น่าสนใจคือมีผักหวานด้วย
ผักหวานช่วงนี้เหรอหน้าฝนแล้วล่ะเออ
วางขายด้วยแล้วก็ผักต่างอื่นอีกมากมายที่เขาปลูกบนดอย
ก็จะได้ผลิตภัณฑ์ที่แบบโอ้โหสดใหม่จริงนะ
แล้วนี่แต่ละอย่างอาหารที่แบบเขารับประทานกันบนดอย

บอกเลยนะครับว่าไปแล้วเนี่ยคุ้มมากนะครับ
จะไปที่นี่ไปยังไง
ไปรถของชาวมงค์สิครับเขามารับเป็นรถดัดแปลง

แต่ว่าดิวแบบว่ามีนั่งข้างหน้า
มันได้ชมวิวทิวทัศน์แบบไม่มีใครมาบดบัง
ถูกต้อง เก๋มาก
แล้วได้กินของสดจากต้นสดจากไร่

ถ้าคุณได้ลองกินสดแล้วคุณจะรู้ว่ามันมีความหวานหอมจริง

ยังไม่เคยทานลูกพับแบบสดขนาดนี้เลยคุณ
เป็นไงคือมันกินได้แบบสดหรือแบบอบแห้งตากแห้งก็กินได้
แต่แบบสดคุณจะได้ความรู้สึกอีกแบบหนึ่ง

ถูกต้องครับแล้วไปชมอย่างอื่นก็มีก็คือสวนกะหล่ำ
เดี๋ยวคุณป้า เมื่อกี้ไม่ได้มีแค่นี้นะ เออ
ทำไม อยู่ในกระเป๋าอีกสองลูก ไปแซวเขาเขาไม่ได้แอบลักลอบไปเขาถือให้ดู
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือมันเป็นกิจกรรมที่สามารถทำได้
แล้วนอกจากสวนกะหล่ำที่ผมบอกยังมีสวนกาแฟ
คือเขามีหลายผลิตภัณฑ์หลายอย่างที่เป็นเกี่ยวกับเกษตรกรรมที่นั่น
ที่สามารถปลูกได้ในพื้นที่ที่ค่อนข้างจะสูง
แล้วก็มีอากาศที่ค่อนข้างจะหนาวเย็นนะครับ
ไปช็อปชิมชิวที่นี่ตลาดนัดเด็กดอยฮะ
บ้านใหม่ร่องกล้าตำบลเนินเพิ่ม
อำเภอนครไทยจังหวัดพิศนุโลก
ที่นี่นะผมย้ำว่าคุณผู้ชมถ้าไปร่วมกิจกรรมกับเขาแล้วเนี่ยนะครับ
สามารถชิมกันแบบนี้ ฟรี
ดิฉันอยากไปมากเลยอะ จริงนะดิฉันชอบมากเลยของฟรีอะ ล้อเล่น ชิมฟรีน้องใบตอง
ดิฉันชอบทานลูกพลับมาก แล้วไม่เคยทานแบบเด็ดสดจากต้นแล้วทานได้เลย
เพราะว่าที่นี่เขาเป็นสวนเลยใหญ่มากมีสวนผลไม้ใช่ไหมมีไร่กาแฟ
ใช่ อ๋อคือถ้าเกิดว่าใครอยากทานกาแฟคือเดินไปในไร่เด็ดกาแฟทานได้เลยนะ
กินกาแฟสดเข้าไปไม่ได้
ยังเหรอ ไปถ่ายรูป เออ แต่เดี๋ยวผมจะพาคุณไปไปกินลูกพลับ
แล้วก็ไปเจาะกะหล่ำปี คนค่ะไม่ใช่นอน
เออแต่เขามีอะไรหลากหลายดีนะอยากจะไปทำกิจกรรมอะไร
ไปช็อปไปชมไปชิวไปแชะก็ได้หมดเลยเหมือนกันนะ
ถ้าพูดถึงช่วงนี้น่าไปเพราะว่าถ้าไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า
มันจะมีดอกลิ้นมังกรที่เราเคยอ่านข่าวไปว่ามันขึ้นมาตามโขดหินที่น้ำตก
ดอก มังกร